คุณผู้ชมคราวนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อย
มีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
มาให้ดูว่านุ่มคนนี้อายุเพียงแค่ยี่สิบเอ็ดปี
ขี่มอเตอร์ไซค์มากลับจากงานเลี้ยง

ตรงนั้นคุณเห็นไหมว่ามันเป็นทางโค้ง
รถเก่งคันนั้นเห็นอุบัติเหตุแล้วเขาชะลอ

เบรกเลยชะลอแล้วเขาก็เข้าไปตรงซ้าย

มอเตอร์ไซคันนี้มาด้วยความเร็วพอสมควร

เศร้านะคะเพราะเขาเสียชีวิตเลยค่ะ
นาทีเกิดอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นช่วงเวลาสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นี่เอง
รถมอเตอร์ไซคันที่คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละ

เพราะเสียหลักตรงแหกโค้งแล้วไปชนขอบสะพาน
อยู่ที่ไหนเกิดขึ้นที่ซอยบางกระดีสามสิบสองที่แขวงสแมดำนะคะ

ตำรวจสนสแหมดำก็เดินทางไปตรวจสอบ

เป็นทางโค้งก่อนขึ้นสะพานข้ามคลอง
ไปเจอรถจักรยานยนต์ค่ะนะคะ
รถจักรยานยนต์สีน้ำเงินดำคันนี้เนี่ยสภาพเนี่ยล้มอยู่แบบนี้
แล้วมันก็พังเสียหายล้อหน้าเนี่ยบิดเบี้ยวเลยนะคะ
แต่ไม่เจอคนขี่เห็นแต่อะไร
เห็นแต่รองเท้าแตะหนึ่งข้าง

คาดว่าคนขี่อาจจะตกลงไปในคลองตรงนี้
เจ้าหน้าที่ควบคุมประตูน้ำคลองระหาร

ทีนี้ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสี่สิบนาทีสุดท้าย

ทราบชื่อต่อมาคือนายชโยดมคำเพ็งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

แล้วเราเห็นภาพของตัวญาติและครอบครัวผู้เสียชีวิตมายืนร้องไห้หรือกำลังรอว่าจะรอดแบบปาฏิหาริย์ไหม
แต่สุดท้ายถูกพบกลายเป็นศพแบบนี้มันบีบหัวใจนะ

นะสงสารด้วยนะคะเจ้าหน้าที่สุดท้ายนำศพขึ้นมาค่ะ
ก็แน่นอนแหละคนเป็นพ่อเป็นแม่โดยพ่อเนี่ยตะโกนเรียกแต่ชื่อลูกตลอดเวลาดูสิเนี่ย
โอ้จากนั้นนะพนักงานสอบสวนสนสแมดำก็ต้องให้อาสานะคะ
มูลนิธิเนี่ยนำร่างผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรนะคะ
แน่นอนต้องไปชนะสูตรเบื้องต้นก่อนที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช
เดี๋ยวก็จะมีการมอบศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ขับรถขับราขี่รถอะไรก็ตามต้องระวังนะ